คุณผู้ชมฮะอีกเหตุหนึ่งนะฮะจับกลุ่มได้แล้วนะครับ
เจ๊ทิพย์เจ๊ทิพย์เป็นใครคุณหลายคนอาจจะงงนะ
เป็นนักธุรกิจหญิงชาวลาวแต่เขาว่าโกงแชร์
และหอบเงินสี่ร้อยล้านบาทหนีมาบ้านเรา
ตำรวจไทยจับได้นะครับเขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้
มีฉายาเป็นพิมพ์ริพายเมืองลาวเลยนะ อ๋อเพราะว่าเขาก็ขายพวกของออนไลน์
มีกล่องทรงกล่องสุ่มแล้วก็แบบ
เหมือนกับทำธุรกิจโต๊ะแชร์อะไรพวกนี้ด้วย
นี่ข่าวใหญ่เหมือนกันนะครับนี่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองชุดปราบปรามคนร้ายข้ามชาติ
นำกำลังเข้าจับกลุ่มนางพรทิพย์ไซปัญญา
หรือว่าเจ๊ทิพย์ฉายาพิมพ์ริพายเมืองลาว
พร้อมด้วยนายอนุสิตพุทธวงศ์หรือว่าเท้าอานุสิตชาวลาวนะครับ

หลังถูกทางการลาวออกหมายจับในคดีช่อกงทรัพย์นะครับ
ก็บุกจับได้ที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านคลองห้า

ก่อนจะค้นห้องพักในขณะที่ทั้งคู่อยู่ในสภาพ

สำหรับผู้ต้องหาทั้งคู่ทำธุรกิจหลายอย่างที่สปลาวนะคุณ
ขายเพชรขายทองขายของออนไลน์
จนมีชื่อเสียงจากการทำกล่องสุ่มคุณ
ชวนเล่นแชร์โดยหลอกว่าจะให้ค่าตอบแทนสูง สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเลยนะ

รวมทั้งมีการเปิดให้แทงหวยออนไลน์ด้วยนะครับ
กระทั่งเดือนมิถุนายนพบว่าลูกค้าที่ลงทุนกับเจ๊ทิพย์เนี่ย

ก็เลยแจ้งความไว้กับตำรวจเวียงจันทร์

คือเงินกีบสองหมื่นล้านกีบก็สี่สิบแปดล้านบาทแล้วนะ
เงินไทยอีกสี่ร้อยล้านบาทนะคุณ
และเงินดอลลาร์สหรัฐอีก สี่ ล้านเหรียญ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท

โดยเจ๊ทิพย์ยืนยันว่าเธอไม่ได้โกงใคร

และเธอไม่ได้หอบเงินสี่ร้อยล้านบาท
หลบหนีข้ามประเทศเข้าไทยตามที่มีข่าวก่อนหน้านี้
แต่ยอมรับนะว่าแชร์ที่เธอตั้งขึ้นมันล้ม
ส่วนสาเหตุที่หนีมาประเทศไทยเพราะถูกขู่ทำร้าย
มีคนตามเฝ้าที่หน้าบ้านเธอที่ลาว

ก็เลยขอมาตั้งหลักที่ประเทศไทยก่อนนะฮะ

มาเคลียร์ว่าเออแบบเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอย่าง
เพราะว่าตั้งหลักว่าเออถ้าเขาอยู่หั่นนะ
เฮาบ่ปลอดภัยหนึ่งมีคนขู่จะทำร้ายเฮา

คนเฝ้าหน้าบ้านจะทำร้ายนู่นนี่นั่น

เราไม่คิดว่ามันจะเรื่องใหญ่ขนาดนี้ไง

ถ้าเรากลับไปคือมันอันตรายไง
เราก็แบบเอออยู่นี่ก่อนตั้งหลักก่อน

ว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร

ส่วนสามีของเจ๊ทิพย์บอกว่าไม่ได้โกงเงินเหมือนกัน
ส่วนเงินหวยที่ทุกคนยังไม่ได้รับ
มันเกิดจากแอดมินเพจที่ไม่ได้ไปจ่ายให้ลูกค้า

เพื่อดำเนินการส่งตัวผู้ต้องหาทั้งสอง
กลับไปดำเนินคดีที่สปลาวเขานะครับ
โอ้เป็นข่าวใหญ่นะคุณเจ๊ทิพย์นะฮะ
ก็เป็นพิมพ์ริพายเมืองลาวถูกจับกลุ่มที่นี่นะฮะ